คุณผู้ชมเรื่องนี้เป็นวินาทีชีวิตจริงค่ะ
คือมีเด็กสามคนลงไปเล่นน้ำในน้ำตกซองกาเรีย
ที่อำเภอสังขระบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
แล้วปรากฏว่าถูกกระแสน้ำพัด
นักท่องเที่ยวหรือว่าคนแถวนั้นเห็นกันหลายคน

มาทางนี้ลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระวังระวังเฮ้ยไปไหนแล้วอะ

เฮ้ย

คนนึงจับแล้วอีกคนนึงนู่นเนี่ยเขาจับได้อยู่ไปช่วยก่อน

กลัวไว้
โอ้โหนี่ค่ะคือน้ำไหลแรง

อยู่กลางแม่น้ำนักท่องเที่ยวเห็นก็ตกใจ
ตะโกนแล้วก็โยนห่วงยางไปช่วยให้เกาะนะคะ

ที่ช่วยเด็กทั้งสามคนเอาไว้ได้อย่างปลอดภัย

ช่วงนี้ว่างก็เลยพากันไปเที่ยวที่กาญจนบุรี

แต่มีเด็กสามคนค่ะอายุประมาณแปดถึงสิบเอ็ดปี
น่าจะเป็นเด็กที่อยู่แถวนั้นนั่นแหละ

น้ำเริ่มหลากแรงมาก
พัดเด็กหลุดออกไปกลางแม่น้ำ

พี่ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้น

แล้วสุดท้ายช่วยเอาไว้ได้ทั้งสามคน

น้องอ้วนที่ว่าช่วยได้คนแรก

เขาก็ไปไปเอ่อไปติดอยู่ตรง
ซีที่ว่าเลยเลยเลยหัวสะพานไปอะพี่

ส่วนน้องอีกคนอีกสองคนที่ลอยไปไกลอะค่ะ

แกก็ลงไปช่วย
ไปกับห่วงยางค่ะไปคว้าน้องสองคนสองคนที่เหลือได้ค่ะ
สรุปแล้วที่ที่ช่วยได้มาก็คือครบทั้งหมดสามคนเลย
สุดท้ายพอช่วยเด็กทั้งสามคนได้ก็เอาอาหารให้น้องได้กินกัน
เพราะว่าน้องก็หิวแล้วก็ตกใจขวัญเสียกันหมดทั้งสามคนเลย

ได้คุยกับเจ้าของร้านอาหารตามสั่งก็เป็นคนที่ช่วยเหลือเด็กเหมือนกันนะคะ
คุณสมชัยภาษีอายุห้าสิบเจ็ดปี
บอกว่าตอนนั้นกำลังทำอาหารอยู่ได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ
ก็รีบหยิบห่วงยางแล้วกระโดดลงไปในแม่น้ำอย่างไม่คิดชีวิต
คว้าแขนขวาของเด็กผู้หญิงให้มาจับห่วงยาง
ส่วนเด็กชายอีกสองคนก็จับแขนซ้ายดึงเข้ามาให้เกาะห่วงยางเหมือนกัน
จากนั้นก็พาเข้าฝั่งค่ะ
เอาห่วงยางลงไปแล้วคนก็กระโดดลงไปแล้วก็ว่ายน้ำไปเลยมันผุโผล่ผุโผล่อยู่ใช่ไหมเราก็คว้าช่วง
เนี่ยช่วงจักรแร้เนี่ยมาคนหนึ่งใช่ไหมแต่แล้วก็อีกมือหนึ่งก็ควักควักควักเลยไปรับจะไปเอาอีกคนหนึ่ง ทีนี้เราก็บอกว่าไอ้หนูจับห่วงยางด้วย
เด็กผู้หญิงน่ะเราช่วยได้ก่อน
เพราะว่ามันหมดแรงแล้วมันจะไม่นั่นแล้ว
พอขึ้นมามันก็ห้อยอยู่อย่างนี้เราทำไงล่ะ
แบบคนไม่มีแรงอะนะ

คือลงไปดักอยู่ท้ายน้ำแล้วก็ช่วยเหลือเด็ก
คุณคำทองสิริวัฒน์พิเชษ

จะเป็นแม่น้ำสองสายที่ไหลมารวมกันตรงนี้มันก็เลยทำให้เกิดน้ำวน
คนที่มาเล่นน้ำก็จะโดนน้ำพัดไปกลางแม่น้ำอยู่บ่อย
ปีที่แล้วก็เคยเกิดเหตุการณ์คล้ายกันแบบนี้
ยังเคราะห์ดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรมากค่ะ ท่านผู้ชมครับ